โอ้เนี่ยต้องมาเตรียมรอลงทะเบียนคนละครึ่งตั้งแต่เช้า
อีกไม่กี่นาทีจะหกโมงเช้าแล้วดิฉันกลัวจะล่ม
มายืนใต้เสาส่งสัญญาณนี่เลยให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
ผู้ชมมือถือก็ลงทุนเครื่องใหม่เลยนะคะเนี่ย
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ

เช้านี้เชื่อว่าหลายท่านอาจจะตื่นเช้าเป็นพิเศษมาตั้งหน้าตั้งตารอ

ขอให้โชคดีกันทุกทุกท่านค่ะรวมถึงขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
เช้านี้พื้นที่กรุงเทพมหานครหลายเขตก็อุณหภูมิกำลังสบายนะคะ
องศาเห็นหลายคนส่งเข้ามาพูดคุยกันแล้ว
ส่วนพื้นที่อื่นเป็นอย่างไรตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะ
ดูแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
เส้นความกดอากาศคือเส้นสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยมันก็เปลี่ยนทิศหน่อย
ความหมายคือเส้นหนาวเนี่ยมันดีดกลับไปที่ประเทศจีนนะคะ
ทำให้พื้นที่ตอนกลางอย่างกรุงเทพมหานครหรือว่าภาคกลางโดยรวมเนี่ย
อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศา
แต่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนยังรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นนะคะ
ดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้สังเกตที่สีเหมือนเดิมนะคะ
สีเขียวถ้าเขียวเข้มจัดหน่อยอากาศก็จะหนาวถึงหนาวจัดนะคะ
ซึ่งในช่วงเช้าแบบนี้แล้วก็รวมไปถึงช่วงเย็นค่ำข้ามคืนก็จะทำให้รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็น
ส่วนกลางวันก็จะเริ่มแดดจัดขึ้นมาหน่อยอุณหภูมิสักประมาณสามสิบองศาบวกลบนะคะ
ก็อาจจะอ้าวแต่บางพื้นที่ก็จะมีลมพัดมาก็เรียกว่าเป็นอากาศแห้งล่ะค่ะ
จะเป็นแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวปลายเดือนน่าจะมีความหนาวมาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนฝนหายห่วงนะคะไม่มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้แต่ยังคงต้องระวังเรื่องคลื่นอีกสักหนึ่งวัน
ทางกรมอุตุก็เตือนนะคะว่าภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยก็ยังคงมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ก็แนะนำว่าเรือเล็กเนี่ยงดออกเรือก่อนอีกสักวันหนึ่งนะคะ
อากาศหนาวแบบนี้ยังคงส่งผลกระทบต่อพืชผลการเกษตรด้วยค่ะ
บึงการค่ะคุณผู้ชมยางพาราตอนนี้ได้รับผลกระทบแบบนี้เลย
คือมันสลัดใบค่ะส่งผลยังไงล่ะคะทีนี้
ทำให้น้ำยางเองก็ออกมาน้อยด้วยเหมือนกันแล้วก็ทำให้น้ำยางแห้งเร็ว
เกษตรกรที่กรีดยางเอาไว้แล้วพอโดนลมน้ำยางมันก็เลยหยุดไหลอะค่ะ
น้ำยางที่เคยได้เยอะก็ได้น้อยลงกว่าเดิมถึงครึ่งหนึ่งเลย
พอน้ำยางได้น้อยรายได้ก็น้อยด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ก็คาดว่าคาดหมายว่าน่าจะดีขึ้นหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงหน้าหนาวนี้ไป
ในด้านร้ายยังมีด้านดีค่ะอากาศหนาวจัดต่อเนื่องสิบองศาส่งผลต่อสวนลิ้นจี่ที่จังหวัดนครพนม
ตอนนี้ดอกเนี่ยออกดอกบานสะพรั่งชูช่อเต็มสวนเลยนะคะ
ก็คาดว่าปีนี้ผลผลิตน่าจะเยอะกว่าทุกปีด้วย
เกษตรกรชาวสวนก็ยิ้มแฉ่งค่ะเตรียมรอรับเงินแสนกันได้เลยนะคะ
ก็เป็นข้อดีนะคะของหน้าหนาวในช่วงนี้สำหรับคนที่ทำพืชผลการเกษตรอย่างลิ้นจี่หรือว่าพืชผลเมืองหนาวนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวรอทานลิ้นจี่อร่อยกันนะคะ
ส่วนใครรอลงทะเบียนดิฉันดูเวลาอีกแค่ประมาณสามสิบวินาที
เท่านั้นเต็มที่ตั้งใจนะคะขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคน

แต่อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์นะคะว่าถ้าไม่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
ไปใช้สิทธิ์อื่นที่ได้รับประโยชน์มากกว่าหรือไม่
แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสานะคะ
เตรียมตัวก่อนคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
เครื่องใหม่เลยนะเนี่ย